นี่ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ตระเวนลงพื้นที่หาเสียงเรียกคะแนนจากชาวกรุงเทพมหานครมารอบเมืองแล้วนะคะ
วันนี้ สิบสาม พฤษภาคมถึงคิวนายสกลทีพัทยกุลนะคะ
จะขึ้นเวทีปราศัยใหญ่ครั้งแรกที่ลานคนเมือง
เตรียมเปิดตัวสกลทีโมเดลที่จะนำมาใช้แก้ปัญหาให้คนกรุงทำกรุงเทพให้ดีกว่านี้ตามสโลแกนกทมนะคะ
โดยการประสัยใหญ่ในเย็นวันนี้ค่ะจะมีการเปิดตัวทีมงานและคนสำคัญที่คุณสกลทีบอกว่า
เขาสำรวจผู้สมัครผู้ว่ากรทมแต่ละคน
คำถามก็คือผู้สมัครเนี่ยถ้าให้เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ได้
อยากเป็นอะไรหนึ่งวันเนี่ยอยากเป็นตัวอะไร
คนแรกครับคุณสกลทีบอกอยากเป็นแบทแมน
เอาทำไมอะเขาบอกเป็นฮีโร่ที่มีความซับซ้อนมีความลึกลับน่าค้นหา
แต่คุณสกลทีต้องแย่งกับบิ๊กวินแล้วล่ะเพราะว่าคุณอัศวินขวัญเมืองครับ
อยากเป็นเหมือนกัน อยากเป็นแบทแมนเหมือนกันครับ
ชอบความซับซ้อนลึกลับน่าค้นหานะ
ส่วนดรเอสุชัชวีครับอยากเป็นไอรอนแมนฮะ
เป็นนักประดิษฐ์นะซูเปอร์ฮีโร่ตัวนี้เหมือนกับตัวเขาเอง
นี่เขาบอกเพราะว่าจบมาสายประดิษฐ์สายวิศวกรรมนั่นเอง
ส่วนคุณชัดชาติสิทธิพันธ์ครับอันนี้ฉีกเลยอยากเป็นตานอส
เพราะว่าในอาเวนเจอร์เนี่ยคนที่ดูจะรู้ว่าเออถึงเป็นตัวร้าย

ต้องการจะสร้างสมดุลให้กับจักรวาล
เนี่ยอยากให้โลกดีขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมส่วนคุณสิทธาธิวารีค่ะชอบอะไรคะ
นี่กัปตันอเมริกาค่ะ
เหมาะมาก เหมาะเนอะซุปเปอร์ฮีโร่
ที่มีความเป็นผู้นำแล้วก็เป็นหัวหน้าทีมนะคะ
แต่ละคนก็อยากเป็นฮีโร่ในแบบของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ
ส่วนใครจะเป็นฮีโร่ในใจคนกรุงเทพ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้